คะไปดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะที่พัทธลุงค่ะ
คือหลังจากที่เมื่อวานนี้ตอนกลางคืนนี่แหละค่ะ
ปรากฏว่ามีคนถูกยิงตายอยู่ภายในบ้าน
ทีนี้สิ่งที่น่าสงสัยนะคุณคิงลองดู
คือกำลังงงว่าเขายิงตัวตาย
หรือมีคนมาดักซุ่มแล้วยิงเขาเข้าไปจากหน้าบ้าน
ก็เนี่ยก็เขาตายอยู่ในห้องนอนด้วยนะคะ
ปืนที่พบเนี่ยตำรวจไปพบแต่ญาตินั้นบอกว่าเป็นของคนตายเองเนี่ยแหละ อ๋อ
มีการพบศพนะคะของผู้ตายคนนี้ก็คือนายอุทิศลายทิพย์นะคะ

เขาถูกยิงตายอยู่ในบ้านพักที่อำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุง
ตอนเที่ยงคืนครึ่งที่ผ่านมานะคุณผู้ชม
สภาพศพเนี่ยของนายอุทิศถูกยิงเข้าที่หน้าอกซ้าย
แล้วก็กลางหลังตำรวจเนี่ยไปดูบริเวณบาดแผล

ด้านหลังเป็นปืนคนละชนิดกันนี่ก็น่าแปลกใจแล้วหนึ่ง
ข้าวของในห้องเขาเนี่ยกระจัดกระจาย
พบอาวุธปืนขนาด สิบเอ็ด มมสภาพขึ้นลำกล้องนะ
แต่ว่าไม่มีกระสุนปืนค่ะตกอยู่ใต้เข่าของคนตาย
ทีนี้ญาติยืนยันว่าปืนที่ตำรวจไปเจออันนี้
มมเป็นของคนตายคือนายอุทิศเอง
แล้วยังพบหยดเลือดสองจุดตรงประตูทางเข้าบ้านแล้วก็ห้องโถง
เป็นทางก่อนเข้าห้องนอน
ทีนี้ทำไมถึงไปพบทางเลือดเป็นทางอย่างนั้น
ก็เพราะตำรวจคาดว่าตัวคนตายนายอุทิศ
อาจจะถูกยิงจากหน้าบ้านแล้วเขาก็หลังจากถูกยิง
ยังพอที่จะลากตัวเองแล้ววิ่งหนีเข้าไปในห้องนอน
ก่อนที่จะไปนอนตายอยู่นะคะ
ทีนี้จากการสอบถามญาตินะคะญาติให้ข้อมูลแบบนี้
ตัวคนตายนายอุทิศเนี่ยเขาอยู่คนเดียวลำพังนะ
ยาเสพติดแล้วก็ชอบอาละวาดเวลาเสพยาจะอาละวาดและชอบยิงปืนทำลายข้าวของในบ้านแล้ว
ลูกหลงจากปืนที่เขาชอบยิง โดยสี่โมงเย็นเมื่อวานได้ยินเสียงปืนแต่ไม่

เห็นรู้ว่าแม่นายอุทิศเอาข้าวไปส่งให้จนมารู้ว่าลูกตัวเองตายนี่แหละค่ะ
ตำรวจสภโคกชะงายค่ะไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ
ไม่พบร่องรอยของการต่อสู้แต่อย่างใด
แต่แม่ที่ชื่อว่านางส่องอายุเจ็ดสิบเก้าปี

เลยตัดสินใจก็ลูกอยู่คนเดียวสงสารเป็นห่วงด้วย
ก็เอาข้าวไปให้กินกลับไปเจอลูกตายแล้วค่ะ เออควรจอด จอดเล่นคนเดียวหัวคนเดียว จอด เขาทุบเขาตีไก่มั้งเลย เขาทุบเขาตีไก่มั้งเลยเจ้าบ้าน ไม่ไม่ตี ไม่ตีไม่ตีคน แบกว่านตื้อปลาได้
ทีนี้จากการชนสูตรเบื้องต้นก็แปลกเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ปรากฏเจอรอยกระสุนสี่จุดเลยนะตรงบริเวณร่างของคนตาย
หน้าอกด้านซ้ายอกด้านขวาชายโครงขวาและแผ่นหลังอีก

มันมีระยะการยิงที่แปลกตรงที่ว่าถูกยิงจากระยะใกล้และระยะไกลด้วย
เดี๋ยวอันนี้ต้องรอส่งไปชนสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อย่างที่บอกว่าผู้ตายมีพฤติกรรมในการเสพยา
เวลาเมายาจะถือขวานเดินไปตามบ้านคุณ
ญาติญาติและเพื่อนบ้านก็หวาดกลัวกันไปหมด

มีแต่อารวาสทำลายข้าวของภายในบ้านของตัวเอง
และเคยใช้ขวานไปตีห่วงชาวบ้านตายมาก่อนหน้านี้
แถมยังมีวัยรุ่นแวะเวียนมาหาประจำ

แล้วก็เดินเข้าไปคุยกันก็คาดว่า
อาจจะไปส่งยาเสพติดให้คนตายหรือเปล่า
ตำรวจบอกตอนนี้อยู่ระหว่างเร่งแกะรอยติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีค่ะ